มาเปิดประเด็นข่าวแรกกันเรื่องราวของความเคลื่อนไหวของคุณสงกรานต์เตชะนรงค์กันบ้างนะคะ
หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ติดตามความน่ารักน่าชังของน้องปีใหม่แล้วก็คุณแอฟทักษะออนกับทริปปารีสกันไปแล้ว
แต่เรื่องหัวใจตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างทางด้านฝั่งคุณสงกรานเองก็มีอัปเดตเคลื่อนไหวโลกโซเชียลให้ได้ติดตามกัน บ้างแล้วล่ะ ค่ะคุณ
แต่ก็นั่นแหละยังไม่ได้โพสต์คอนเฟิร์มนะคะว่าหย่าหรือไม่หย่าเป็นการโพสต์คลิปโปรโมทโรงแรมตัวเองที่เขาใหญ่ค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นว่ากว่าจะเสร็จเหนื่อยโคตระเลยหรือว่าเหนื่อยมากนั่นแหละ
เหนื่อยงานแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเดินหน้าง้อภรรยาสาวแอปทักษะอ่อนด้วยนะคะ
เพื่อจะได้รับคุณแม่คนสวยแล้วก็ลูกสาวสุดน่ารักน้องปีใหม่
กลับมาชื่นชมความสำเร็จพร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
ก็ยังคงโพสต์ทริปสุขสรรค์กับลูกสาวที่ฝรั่งเศสอยู่นะคะ
ยังไม่มีอะไรอัปเดตคืบหน้ากันไปมากกว่านี้
เอาเป็นว่าดูเท่านี้กันไป
แต่เชื่อว่าคุณแอฟแล้วก็น้องปีใหม่
คงจะได้กลับไปเจอกันที่โรงแรมใหม่นี้ที่เขาใหญ่ของคุณสงกราน
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ